คุณผู้ชมมาดูเหตุฆ่ากันตายเกิดขึ้นที่พิศนุโลก
ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงดับคาโต๊ะกินข้าวหน้าบ้านเลย
แม่และเมียก็ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้ว่ามีความขัดแย้งหรือไปขัดใจกับใครหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ที่บ้านหน้าบ้านของนายวุฒิไกรสิงห์เรืองอายุสามสิบสองปี
ในตำบลหนองกุลาอำเภอบางประกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวตรงโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
พบร่างของนายวุฒิไกรเจ้าของบ้าน
มีบาดแผลถูกกระสุนปืนลูกซองเข้าที่คาง
และปากหลายรูหัวกระสุนฝังใน
ของนายวุฒิไกร รวมถึงขวดสุราตกอยู่ใกล้กับตัวของผู้ตายด้วย
นางสาวน้ำทิพย์รักกระโทกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีกับแม่แม่ของสามีนะ
ออกไปทำธุระในตัวเมืองก่อนที่จะกลับมาที่บ้าน
แล้วก็ตักข้าวไปกินตรงโต๊ะหินอ่อนนี่แหละครับ
ระหว่างนั้นเองเธอเข้าไปในบ้าน
ส่วนแม่ของสามีก็แยกไปพักผ่อนแล้ว
ตัวของภรรยาเข้าไปในบ้านเพื่อดูลูก
เวลาผ่านไปแป๊บเดียว สามถึงสี่ นาที
ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นที่หน้าบ้านนะครับ
จากนั้นนะครับเธอก็รีบออกมาดู
แต่ไม่ทันเห็นคนร้าย
บอกว่าพบร่างสามีล้มลงมีเลือดไหลนอง
พยายามจะปั๊มหัวใจแล้วก็ยื้อชีวิตสามี
แต่ทำไม่สำเร็จนะครับ

อยู่กินกับผู้ตายมีลูกด้วยกันสองคน
คนโตเป็นลูกชายอายุห้าขวบคนเล็กเป็นลูกสาว

ผู้ตายเป็นเจ้าของรถพ่วงแล้วก็จะรับจ้างขนหินขนกรวด
แล้วแต่ว่าใครจะจ้างโดยมีลูกน้องเป็นคนขับนะครับ
แล้วก็วันนี้จริงแล้วสามีต้องไปดูรถพ่วง
ที่บรรทุกหินและกรวดที่จังหวัดขอนแก่น
แต่สุดท้ายมาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นแม่ของผู้ตายก็คือนางศรีนวลเขียนวงอายุห้าสิบปีนะครับ
หลังจากเห็นลูกถูกยิงก็ช็อกหมดสติไป
พอรู้สึกตัวก็ขออนุญาตกลับไป
ขออนุญาตหมอกลับบ้าน ไปดูลูกชายนะครับ
สุดท้ายลูกเสียชีวิต
ถามว่าเรื่องเขาแบบกินเหล้า
แล้วเขามีปืนเขาบอกนะเขาชอบยิงปืนยิงตามซอยนี้แหละยังไม่ได้บวชให้เลย
ไม่ได้บวชมีลูกชายคนเดียวฮะ ไม่ได้บวชให้แม่เลยฮะ
คือผู้เป็นแม่ก็บอกว่าไม่รู้นะ
ลูกชายมีเรื่องหรือปัญหากับใครมาก่อนนะครับ
แต่ก็พอจะทราบว่ามักจะเป็นคนที่ชอบพกปืนบีบีกันเป็นประจำ
ปืนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบอยู่ข้างศพนี่แหละครับ
ก็ปืนของนายวุฒิไกรนะฮะ
แล้วก็ผู้เป็นแม่บอกว่าแม่ก็มีอาชีพค้าขาย

หลายวันถึงจะกลับบ้านมาครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปผิดใจกันกับใครนะครับ
แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ย
คือที่แม่ออกไปทำธุระกับลูกชาย
เพราะว่าไปจองรถใหม่
ลูกชายเขาสัตว์ดีใจนะฮะได้รถใหม่จะมาขับแล้ว

ผู้เป็นแม่ก็แยกย้ายจากลูกชายขอตัวไปพักผ่อน
ให้ลูกชายกินข้งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
และสุดท้ายลูกชายมาถูกคนร้ายยิงนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกทัพเศษเขื่อนแก้ว
ภูมิกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
ให้ข้อมูลว่าขณะนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง

หรือกรณีที่ผู้ตายเคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้อื่น
หรือทำร้ายร่างกายคู่กรณีด้วยมีด
จนถึงกับฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน

หรือจะเป็นความขัดแย้งเรื่องธุรกิจรถบรรทุกนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ยังตีวงกว้างไว้ก่อน
คาดว่าน่าจะสามารถ ตีวงให้แคบลง
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุลงมือได้ในเร็ววันนี้นะครับ
แล้วก็ช่วงเที่ยงก็มีความคืบหน้าด้วยใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยญาติก็ไปรับศพผู้ตาย
ที่นิติเวชโรงพยาบาลพุทธชินราช
แล้วแม่ก็ยังทำใจไม่ได้เลยนะคะ
คอยดูแลมีญาติญาติคอยดูแลคุณแม่

ใช่นะครับซึ่งระหว่างการรอรับศพ
ญาติญาติก็จับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
อะไรจะเป็นปมที่ทำให้เกิดการฆ่ากันครั้งนี้
หรือว่าจะเป็นปมที่ผู้ตายเคยแทงกับเพื่อนบ้านหรือเปล่า
เหมือนที่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้ง
ก็ญาติบอกว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยต่างคนก็ต่างอยู่นะฮะ
จากนี้นะครับ ญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดใหม่คลองเจริญซึ่งเป็นวัดในพื้นที่ต่อไปนะฮะ

มีเรื่องกันในวงเล่าแล้วก็มีการไปแจ้งความ
นี่แหละครับก็เป็นคดีที่ตำรวจต้องตามจับตัวคนร้ายต่อนะฮะ